ไปที่โรงเรียนบ้านทุ่งปานันจังหวัดตรังหน่อย

เขาสอนเด็กให้เรียนรู้วิถีเกษตร
ปลูกผักเลี้ยงสัตว์และนำมาทำเป็นอาหารกลางวันค่ะ

นี่ไงนี่โรงเรียนบ้านทุ่งปานัน
อยู่ที่ตำบลลิพังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง

ใช่แล้วคือน้องเขามาอธิบายให้ฟังไงคะ
คือโรงเรียนนี้ต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
นักเรียนทำการเกษตรปลูกผักพื้นบ้านปลอดสารพิษ

เพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารกลางวัน
แล้วก็เปิดตลาดนัดในทุกเดือน
เพื่อนำผลผลิตออกมาจำหน่ายให้กับชุมชน
และไม่ได้เพิ่งทำทำจริงจัง

ทางโรงเรียนเขามีการจัดตั้งสหกรณ์ของโรงเรียนด้วยนะ
คุณผู้ชม มีนักเรียนเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์นะคะผลผลิตทุกอย่างจะนำเข้าสู่สหกรณ์โรงเรียน อันนี้เลี้ยงปลาในกระชังเห็นไหมนะนักเรียนทุก ครับ นี่
เข้าสู่สหกรณ์โรงเรียนเนี่ยเขาจะได้รับเป็นเงินปันผล

เวลาที่เขาเนี่ยเอาของเข้ามานึกออกไหมครับ
พอสิ้นปีการศึกษาของทุกปีนะคะ
นักเรียนจะได้รู้ว่าตัวเองได้เงินปันผลเท่าไหร่
ซึ่งโรงเรียนเขาทำการปลูกพืชผักต่าง
รวมถึงพืชผักหมุนเวียน
และเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ด
ทำขนมจากไข่ไก่ทำไข่เค็มจากไข่เป็ด
เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลานินในบ่อดินในกระชังแบบนี้
และที่สำคัญโรงเรียนอย่างที่บอกเขาเปิดตลาดนัดพอเพียง
ให้นักเรียนรู้จักการขายของด้วย

แล้วแรกเริ่มเดิมทีนะทางโรงเรียนเขาได้งบประมาณ

ซื้อใหม่หมุนเวียนไปจนถึงปัจจุบัน นี่ยาวมาก เออเห็นไหมคะ ค่ะ ดีนะ
นี่ฝีมือเด็กทั้งนั้นเลยนะคะคุณสุนิตเอ้งชวนนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งปาหนันนะบอกว่าโครงการนี้นะคะ
จะมีประโยชน์มากสำหรับเด็กนะคะเพราะว่า
เป็นความรู้ที่เด็กเด็กเนี่ยจะนำติดตัวไปคุณนึกออกไหมล่ะว่าเด็ก
ที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยเขาได้เรียนรู้เรื่องของการทำการเกษตร
และนำไปประยุกต์ใช้กับทางบ้านได้ด้วยและที่สำคัญเขาจะไปได้บอก
พ่อคุณแม่ต่อไงว่าวิธีการนำไปจำหน่ายที่ตลาดมันต้องเป็นยังไง
เรียนรู้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ไปด้วย
ส่วนนี้ค่ะอาหารกลางวันของเด็กมาจากไหน
ก็มาจากผลผลิตที่น้องเขาช่วยกันปลูกช่วยกันดูแล
อย่างไข่ไก่นี่เอามาทำเป็นอาหาร
พะลงไข่พะโลว่าไปหรือว่าพวกผักพืชผักผลไม้
อาหารกลางวันของเด็กที่นี่เรียกได้ว่ามาเต็มจริงนะ ค่ะ
ไม่ต้องมีประดงประเด็นดราม่าว่าให้น้อยให้อะไรยังไง
ที่นี่ให้แบบจัดเต็มเพราะว่าเขาทำเองปลูกเอง

ไม่มีนักเลงมีแต่นักเรียน
นักเรียนนี่เห็นไหมมีกล้วย
ก็น้องก็ได้รับประทานอาหารที่ได้สารอาหารครบห้าหมู่
และผักที่เขาปลูกที่นี่ก็ปลอดสารพิษด้วย
สะอาดปลอดภัยได้เรียนรู้วิถีชีวิต
ได้เรียนรู้เรื่องของการทำการเกษตรการนำไปขาย
เป็นสร้างรายได้ก็ได้สร้างอาชีพก็ดี
ที่ผมชอบเนี่ยเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี

คนเลี้ยงก็แฮปปี้ไปด้วย
ใช่ค่ะเรียนรู้กันไป
น่าชื่นชมนะสำหรับน้องที่โรงเรียนนี้

กรรมเลี้ยงปลาในกระชัง

ว่าเขาทำอะไรเป็นระบบระเบียบยังไงบ้าง
ว่าเขาลงมือทำด้วยตัวเองจริงเนี่ย
ปลาแบบนี้ นะน้องก็ได้ทักษะชีวิตนะ
โตขึ้นไปก็ดูแลตัวเองได้แบบนี้เลยนะ